มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีคนร้ายขับรถเก๋งบุกไปถึงบ้านแล้วก็ยิงใส่ ชายหนุ่มหญิงสาว
อายุแค่สิบเจ็ดปีเขาเป็นแฟนกันยิงใส่ทั้งคู่เลย

เรื่องต้นอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
หรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาวนะคะตำรวจบอกว่าจะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีฝ่าย
ผู้หญิงเนี่ยวิ่งหนีถูกโอ้โหคนร้ายวิ่งไล่ตามยิงผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดอะ ไล่ตามยิง
คนร้ายไล่ตามยิงเลย นี่อายุสิบเจ็ดกันเองนะเนี่ย

สพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุร่มโพทองค่ะ

บ้านเลขที่สี่สิบสี่ทับหนึ่งสองสี่ซอยหนึ่ง
เลี่ยงเมืองเขตเทศบาลนครอุดรธานีเจ็บสาหัสสองราย
ก็เลยมีการประสานแพทย์ประสานกู้ภัยไปตรวจสอบและช่วยเหลือนะคะ

บ้านหลังสุดท้ายที่ห้องนอนชั้นล่าง
พบนายปรัชญาประสงค์ผลอายุสิบเจ็ดลูกชายเจ้าของบ้าน

ด้านซ้ายนัดหนึ่งกระโหลกศีรษะเปิดอะ
ขออภัยนะคุณผู้ชมมันอาจจะฟังดูโหดแต่มันเป็นหลักฐานทางคดีด้วยนะคะครับ
ตาซ้ายถลนออกมาด้านนอกโอ้โห
กระโหลกศีรษะด้านซ้ายเปิดเลย

หงายจมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่ที่พื้นห้อง
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม
ส่วนแฟนสาวของนายปรัชญาก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
นางสาวจิระนันวงขุมเงิน

แล้วก็ที่ท้องน้อยด้วยนะคะบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่ในบ้านอีกหลังอยู่ในซอยเดียวกันห่างจากบ้านเกิดเหตุร้อยเมตร
ก็ต้องนำทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่ประตูบ้านทางห้องครัวหนึ่งปลอกนะคะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันที่เจอในห้องครัวไปตกอยู่ที่หน้าบ้านอีกนัดหนึ่ง

นั่นน่ะสิแล้วอายุแค่สิบเจ็ดเองทำไมถึงขั้นต้องยิงกันแบบนี้นะคะ
เพื่อนบ้านเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านคนนี้เขาเป็นคนช่วยนางสาวจิรนันคนเจ็บเนี่ยนะ

รีบออกไปดูเห็นว่านางสาวเจรนันวิ่งออกมาจากบ้าน

วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือก็เลยให้ปีนรั้วเข้ามาหลบอยู่ในบ้าน
เพราะกลัวว่าถ้าเข้ามาทางหน้าบ้านเดี๋ยวคนร้ายเห็นจะตามมายิงซ้ำ ครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุไม่เกินสามสิบห้าปี
ใส่เสื้อเป็นเหมือนผ้าร่มสีน้ำเงิน
ผมรองทรงถือปืน
วิ่งไล่ตามยิงนางสาวจิรนันมา
เป็นลักษณะของรถโหลดเหมือนรถแต่งอะค่ะ
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าจำทะเบียนรถไม่ได้
แล้วคนร้ายก็ขับรถหนีออกไปจากหมู่บ้าน
ของตัวเธอและนายปรัชญาทั้งคู่สองเครื่องเอาไปด้วยนะ

ไม่ไม่เห็นค่ะตอนนั้นเพราะว่ามันมันรีบวิ่งเข้าไปในบ้านนะคะเพราะว่ามันมันมัน
ไล่ยิงน้องผู้หญิงอะค่ะพอดีมันไม่รู้ว่าน้องผู้หญิงไปทางไหนมันก็เลยตามมาไม่ทันนะคะ
พอดีน้องเขาเลี้ยวเข้าซอยเนี้ยค่ะ พอดีให้น้องเขาปีนเข้ากำแพงข้างหลังมันเลยไม่เห็นค่ะ ไม่งั้นมันคงจะไปยิงซ้ำ คนเดียวค่ะมันได้ทรัพย์สินไปไอโฟนสองเครื่องน้องเขาบอกน้อง ได้ยินเสียงค่ะสามนัดค่ะ คนร้ายกี่คนคะ ได้ได้ยินเสียงปืนไหมคะพี่ สามนัด
เนอะสามนัดค่ะเราวิ่งออกมาดูใช่ไหมแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้หญิงใช่ไหมคะได้ช่วยเหลือน้องบอกให้น้องเขาปีนกำแพงเข้ามา
เพราะถ้าทางหน้าบ้านคนมันจะเห็นอะไรอย่างนี้ควรมายืนซ้ำอะ
นี่ค่ะน้องผู้หญิงคือวิ่งหนีออกมาจากบ้านแฟนนุ่ม
คนร้ายก็วิ่งตามแต่ตามไม่ทันน้องเขาก็ปีนไปที่บ้านของคุณพี่คนนี้
เขาก็ให้ความช่วยเหลือแต่ก็โดนยิงไปแล้วอะ

ทีนี้ค่ะจากการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากน้องสาวของนายปรัชญาคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่านายปรัชญาเรียนอยู่โรงเรียนช่างกลอุดรธานี
ส่วนนางสาวจิระนันเรียนอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีทั้งคู่เป็นแฟนกัน

สองคนนี้เขาอยู่บ้านไม่ได้ไปเรียน
คนร้ายก็เนี่ยขับรถมาถึงบ้านแล้วก็ยิงเลยนะคะ

รองผู้กำกับสอบสวนสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
ตำรวจได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากพ่อของนายปรัชญาคนเจ็บ
ว่าคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านด้วยค่ะ
คนร้ายมีปืนกลัวว่าลูกจะได้รับอันตราย
ตำรวจก็เลยออกมาตรวจสอบแต่ยังไม่ทันถึงบ้าน
คนในบ้านก็ถูกยิงจนบาดเจ็บทั้งคู่
ก็เลยไม่สามารถสอบสวนหาสาเหตุได้เพราะว่าเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับคนเจ็บ
บุกเข้าไปในบ้านแล้วคาดว่าน่าจะยืนคุยกันก่อนด้วย
หลังจากนั้นก็ยิงใส่คาดว่าน่าจะประสงค์ต่อชีวิต
ไม่ใช่ประสงค์ต่อทรัพย์ ตั้งประเด็นการก่อเหตุว่าอาจจะเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
หรือเรื่องชู้สาวแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเอาโทรศัพท์มือถือของทั้งคู่ไปด้วย
ก็ต้องสอบปากคำผู้ปกครองของคนเจ็บทั้งคู่เพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะต้องเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีค่ะ